เอ้าเดี๋ยวจะพาไปอีกที่นึงไม่ได้ไปกินอะไรนะ

เดี๋ยวจะพาไปอิ่มหนำกับเรื่องราวที่เป็นความเชื่อ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่าวัดนี้ดังมาก
บอกเลยคนเขาไปกันแน่นวัด
ไปกันแน่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง
ยังไม่ทันจะแบบว่า พระอาทิตย์ยังไม่โผล่มาเลย
ใช่โอ้โหดูสิครับ
บรรยากาศที่นี่นะครับที่วัดอุทุมพระราราม
หรือว่าที่รู้จักกันดีในชื่อของวัดไผ่แขก
ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
บรรยากาศที่วัดนี้โอ้โห
เขาคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
สี่ตีห้าเขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงนั้นก็คึกคักแล้ว
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย โอ้โหคนก็มาแน่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขามาเพื่อกราบไหว้เสริมสิริมงคล
แล้วก็มาส่องอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์กันตั้งแต่ตอนตีสี่
มาไวจังเลยอะ จะเข้าไปสักการะแล้วก็ต้องต่อคิวกันแบบนี้ครับ
โอ้โหชาวบ้านเขาก็นำนี่มาด้วย
พวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนทองคำเปลวมากราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าและพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนี่ โอ้โหเจ้าประจำ
ใช่ครับก็หวังจะได้โชคได้ลาบกันไปไง
เพราะว่ามันช่วงเวลาที่แหมวันนี้แล้วนะวันนี้แล้วช่วงบ่าย
เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ
การถ่ายทอดสดสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลกันในวันนี้กับทางไทยรัฐทีวีก็ติดตามกันให้ได้
ช่วงบ่ายสองนะคะ ใช่แล้วล่ะครับ
บางคนนะไม่ได้ส่องอย่างเดียว ทำอะไรอะ
ควักมือถือออกมา เอามาถ่ายเซลฟี่
เฮ้ยไม่ได้มาเซลฟงเซลฟี่ถ่ายตัวเองแต่ว่ามาถ่ายอ่างน้ำมนต์เนี่ย
อ๋อโอ้โหรุมกันขนาดนี้เลย ใช่ต้องมาถ่ายเอาไว้แล้วก็ส่งให้พักให้พวก
ให้เพื่อนได้ดูกันเห็นไหมที่เขาไปมุงกัน

คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงหน้าจอผมเชื่อว่าก็อยากจะเห็นอยากจะถ่ายมั่งใช่ไหม

เพราะฉะนั้นผมจัดให้เอาแบบภาพของอ่างน้ำมนต์ในวันนั้นให้ได้ดูกันเลย

ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาต้องตะแคงดูไหมคะ?
เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่น่าจะต้องเอียงคอตาม
ระวังคอเคล็ดนะคุณผู้ชม
เอาแต่ว่ามันเป็นความเชื่อคือคุณดูแล้วเห็นตัวเลขก็ว่าไปนะ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมเห็นแล้วเนี่ยโอเค
บางจุดมันเห็นแล้วมันก็คลับคล้ายคลับคลาว่าจะใช่

แต่บางจุดบางขยึกขยืน มันมองไม่ออกจริง
เออมันต้องใช้จินตนาการขนาดไหนอะ
เอามันเป็นความสนุกในการจินตนาการเรื่องของตัวเลขนะคุณผู้ชมก็ว่ากันไป
ดูทันก็ดูไปดูไม่ทันก็ ไม่เป็นไรนะไปหาดูย้อนหลังเอา
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ